เอาไปดูความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ต้องหาวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ที่ก่อเหตุได้แบบ
ไม่รู้ว่าชาตินี้เนี่ยเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่

ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาบรรยายจริงค่ะ
เคยก่อเหตุฆ่าพ่อนะที่เป็นพ่อเลี้ยงนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายืนยันนะครับว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะไม่ใช่
แล้วก็ถูกจำคุกไปแล้ว
พ้นโทษออกมานะ มาก่อเหตุข่มขืนแม่แท้ของตัวเองนะครับ
ทำร้ายร่างกายพี่สาวด้วยนะครับ
คราวนี้ที่ข่มขืนแม่ของตัวเองเนี่ยคือสิบเอ็ดธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ปลายปีที่แล้ว ปรากฏว่าพอแม่ไปแจ้งความเอาไว้ก็หนีไป
หนีไปตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเลยหวาดระแวงกันมากแม้แต่แม่กับพี่สาวก็ยังหวาดระแวง
อยู่บ้านไม่ได้เลย หนีออกไปอยู่พื้นที่อื่นแล้ว
ถูกต้องนะครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ที่เราปิดบังใบหน้าปิดบังชื่อนามสกุลเนี่ยไม่ใช่ว่าปกป้องผู้ต้องหาหรอก
คือคุณผู้ชมหลายท่านจะสงสัยแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วแบบเป็นแบบนี้แล้วจะรู้ได้ยังไง
ทำไมไม่เปิดหน้าคนทำตัวไม่ดีคนจะได้รู้
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไม่ได้ปกป้องผู้ต้องหา ใช่แต่ครอบครัวของเขา
ใช่ค่ะ แม่พี่สาวญาติพี่น้องของเขายังต้องมีชีวิตอยู่ในสังคม
ใช่ค่ะ นะ เอาเป็นว่าบุคคลอันตรายคนนี้นะครับกำลังตามหาตัวกันอยู่นะครับ
ก่อเหตุเอาไว้ในพื้นที่ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะ
แม่ก็แจ้งความเอาไว้ที่สพแม่โป่งนะครับหลบหนีไป
ยังตามจับตัวไม่ได้จนถึงตอนนี้ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กังวลนะครับ
เขาก็เลยช่วยกันแชร์เพื่อตามหาตัวนะเผื่อใครเจอผู้ชายคนนี้จะได้ช่วยแจ้งตำรวจนะครับ
นายคนนี้เนี่ยก่อเหตุข่มขืนแม่ตัวเองแล้วก็มีพฤติกรรมเมาสุราทำร้ายร่างกายพี่สาวเป็นประจำ
พี่สาวหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับแล้วแม่ก็ยังต้องหนีไปอยู่ที่อื่นด้วย
เพราะว่าหลังจากลูกตัวเองก่อเหตุกับตัวเองแบบนี้แล้ว ก็ไม่กล้าอยู่บ้านเพราะตำรวจยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
ที่สำคัญก็คือชาวบ้านในพื้นที่หวาดภาวะว่าจะตกเป็นเหยื่ออีก

พี่น้องก็กลัวว่าจะถูกกลับมาทำร้ายอีกเพราะนายคนนี้ขโมยปืนที่เป็นปืนล่าสัตว์ของชาวบ้านติดตัวไปด้วย
ซึ่งเชื่อว่ายังคงหลบซ่อนตัววนเวียนอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่ป่าเขา
นี่เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไล่ติดตามตรวจสอบนะครับ

ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับจัดกำลังกันลาดตระเวนค้นหาทั่วพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
แต่ณขณะนี้ยังไม่เจอตัวนะครับ
เนื่องจากพื้นที่การหลบหนีของผู้ต้องหาที่ไปเนี่ยลักษณะเป็นป่าเขา
จากเขาลูกนึงเนี่ยแล้วมันจะไปอีกลูกนึงมันต้องใช้เวลาพอสมควร
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมจนถึงวันนี้เนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว

วันนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
เราเดินทางไปยังหมู่บ้านตลาดขี้เหล็กเป็นหมู่บ้านที่ผู้ต้องหา เคยอาศัยอยู่
กับครอบครัวนะครับก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนนี้ชาวบ้าน
หวาดกลัวมากหวาดภาวะมากเพราะว่าคนร้ายคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะครับ
พยายามกันแชร์ภาพในโซเชียลต่างเพื่อช่วยตามหาตัวแต่ก็ยังติดตามตัวไม่ได้
ผู้ก่อเหตุเกเรตั้งแต่เด็กไม่เรียนหนังสือติดยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อย
เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดคดีฆ่าผู้อื่นก็คือพ่อเลี้ยงตัวเองคดีรักทรัพย์
พ้นโทษออกมาได้ไม่นานทำร้ายร่างกายแม่กับพี่สาวแล้วข่มขืนแม่ตัวเอง
ก่อนที่แม่จะแจ้งความแล้วก็หลบหนีไปก่อนก่อนจะหลบหนีไปเนี่ย
ขโมยปืนชาวบ้านไปด้วย ชาวบ้านก็เลยหวาดภาวะมากตอนนี้
ขโมยรถ ไม่ออนครับ แล้วก็มาก่อเหตุครั้งนี้อีกครับที่ว่าข่มขืนแม่เนี่ย
คือเป็นบุคคลที่ก้าวร้าวครับตั้งแต่เป็นเยาวชนเมื่อตอนเด็กแล้วครับที่
ตอนนั้นที่ว่าแทงพ่อเลี้ยงตายนั้นประมาณอายุสิบกว่า

ถูกดำเนินคดีก็ไม่กี่ปีก็ออกจากคุกมาครับ
แกก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิมครับ
หลายท่านก็อาจจะว่าเอ๊ะอยากช่วยแจ้งเบาะแสจังเลย

คือเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คเหมือนกันนะว่า
ให้แจ้งเบาะแสยังไงล่ะเบลอหน้าสักขนาดนี้
เปิดไว้ได้ไหมจะได้จำใบหน้าจะได้เห็นเจอจะได้รู้
ผมเชื่อว่าถ้าท่านเข้าสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย
หาไม่ยากนะใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มีเรื่องของการต้องปฏิบัติตามกรอบจริยธรรมของสื่อสารมวลชนด้วยนะครับ
แล้วก็ตามกฎหมายด้วยในการที่จะต้องปกป้องดูแลคุ้มครองคนที่เขายังต้องมีชีวิตอยู่ในสังคม
ย้ำอีกครั้งก็คือว่าที่เบลอหน้าเนี่ยไม่ได้ปกป้องผู้ต้องหานะคะ
ปกป้องครอบครัวเขาที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยและตกเป็นเหยื่อซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า
คือลองนึกสภาพว่าถ้าเรารู้ว่าผู้ต้องหาเป็นใครและเป็นคนรู้จักของครอบครัว
เขาก็จะรู้แล้วว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เห็นหน้าปุ๊บสิ่งที่เขาจะนึกถึงก็คืออ๋อคนนี้เองที่เป็นคดีที่เป็นเรื่องราว
ตอนนี้พี่สาวกับแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องออกจากบ้านที่เคยอยู่อาศัยกันเนี่ยนะฮะ
อยู่บ้านญาติก่อนแล้วเพื่อความปลอดภัย
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้เดินทางไปตรวจสอบบ้านพักของผู้ต้องหานะครับแล้วก็เข้าไปดูในตัวบ้าน
ซึ่งก็ทางเข้าบ้านเนี่ยเปลี่ยวทีเดียวนะครับ
ชาวบ้านนี่ก็อยู่ไม่กี่ครัวเรือนแล้วเขาก็กลัวกันเหมือนกันค่ะนะ
ก็สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการเร่งล่าตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านหวาดภาวะกันหมดบางคนถึงขั้นไม่กล้าออกไปทำงาน
เพราะว่ากลัวว่าระหว่างทางเนี่ย เจอเข้ามาเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ กลัวเจอ
ตอนนี้ก็ให้ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดช่วยกันกระจายค้นหาครับ
จัดชุดติดตามในในทุก ทุกทุกจุดที่สงสัยโดยเฉพาะจุดที่ประชาชนแจ้งข้อมูลข่าวสารมานะครับ
เราก็เข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจุดไหนก็ตาม
เพราะฉะนั้นต้องขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวผู้ต้องหานะครับ
ที่ว่าหลบหนีอยู่ที่ไหนเราจะดำเนินการออกติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีครับ
ข่มขืนมารดานะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แย่ที่สุดนะครับและไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วเป็นเป็นพฤติกรรมที่ ถ้าเป็น พูดง่ายๆถ้าถ้าถ้าเป็นคนแล้วนะครับไม่ไม่น่าจะทำนะครับ
เพราะว่าเป็นมารดาของตนเองนะครับได้ทราบข่าวเหตุการณ์เช่นนี้นะครับทางผู้ชาทุกระดับชั้นก็กำชับให้เร่งรัดจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะครับ

ครับ ตอนนี้ตำรวจก็เร่งไล่ล่าอย่างเต็มกำลังอะนะคะก็คาดหวังว่าจะจับได้ในเร็ววันนี้